เรื่องเป็นเรื่องราวดราม่าหลายคนรู้กันอยู่แล้วนะคะ

แล้วก็เป็นระเบิดบอมชุดใหญ่
เองโดนเพราะว่าอะไรก่อนหน้านี้เนี่ยเขาแซวกันเยอะว่า

คล้ายกันแรกตอนไม่มีข่าวเรื่องครบซ้อนสิบปีมันก็ตลกอยู่หรอกคุณ
แต่พอมีข่าวเรื่องครบซ้อนสิบปีมันกลายเป็นเรื่องไม่ตลกแล้ว
เพราะว่าก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่เองโดนด่าไปด้วยค่ะ
โดนด่าเละเทะเลยนะคะบางคนเข้าใจผิดอยู่

แล้วก็เข้าใจว่า ลูกสาวน้องชูใจเป็นลูกของคุณป๊อป

แล้วก็ไปด่าวิพักษ์วิจารณ์ว่าเนี่ยมีลูกสาวทำตัวอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วลูกจะไม่มีพ่ออุ้ยอีลุงตุงนังมากคุณ
ท้ายที่สุดค่ะคุณก๊อฟเองนะคะก็ต้องออกมาโพสต์ชี้แจงด้วย
ส่วนเรื่องข่าวนี้นะคะคุณก๊อฟก็บอกว่ายังไม่ได้คุยกับป๊อป
แต่ก็วอนสังคมละกันอย่าโจมตีพี่ชายหนักหนาอีกเลยนะคะ

พอตอนแกแถลงข่าวแล้วผมก็น้ำตาซึมพร้อมกับแก
แล้วก็จริงผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ใกล้ชิดแก
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแกมีด้านที่ดีจริงนะฮะ
ได้แต่เป็นกำลังใจให้ผมว่าทุกคนตอนนี้ก็คงเป็นกำลังใจให้พี่ป๋องนะครับ

แต่ว่าหวังว่าทุกคนจะให้โอกาสโอกาสแกได้กลับมาทำงานดีให้เราฟัง
ถ้าพี่ป๊อปดูอยู่นะครับผมยังพี่ยังเป็นพี่ที่ผมเคารพนับถือ
ผมไม่เคยรู้สึกไม่ดีอะไรในเรื่องที่เกิดขึ้นเลยนะครับ
ผมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วก็รอทำงานกับพี่อยู่
ส่วนแง่คิดในสังคมโซเชียลที่พากันถล่มเละคนสาธารณะแบบนี้
พี่ก๊อฟเองก็พูดเตือนสติได้ดีทีเดียวค่ะ
แล้วก็ยังโทษตัวเองด้วยที่พาลูกสาวเข้ามาสู่โลกโซเชียล
โดยไม่ทันคิดว่าในแง่ดีมันก็มีมาก
แต่แง่ร้ายหากว่าผิดพลาดอาจจะทำลายชีวิตลูกสาวของเขาได้เช่นเดียวกันค่ะ
นางตอบดีเดี๋ยวไปฟังนะคะ
อะไรที่มันอยู่ในโซเชียลมันจะอยู่ตลอดไป
ทีนี้ถ้ามันเป็นซ่วมเนี่ยมันไม่มีกระดาษชำระมันไม่มีสายฉีด
มันจะอยู่ถ้าทิ้งของเสียไว้มันจะอยู่ตลอดไปครับ

เราเป็นคนพาลูกมาอยู่ตรงนี้เองโทษใครไม่ได้เลย
โทษใครไม่ได้เลยนอกจากตัวเองโทษใครไม่ได้เลยจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะเริ่มคือบ้านเรา
เราไม่ต้องเริ่มที่ไหนไกลนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยก็
ถ้าเราถ้าเราจะโทษใครเราโทษตัวเองแล้วก็เราเริ่มทำบ้านเราให้ดีก่อน

เรื่องการลงรูปเรื่องเรื่องการลงคลิปอะไรต่างเนี่ย
อาจจะต้องชะลอให้มันน้อยลง
แต่ว่าณตอนนี้เพจก็คือมันสวนทางกันมาก
คือเพจก็ได้รับความนิยมอย่างมากแล้วผมก็ยังยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงต่อจากนี้ไป ก็ ถูกต้อง เนาะ อืม ค่ะ อืมค่ะ ที่รู้ๆกันเนาะโลก โซเชียล เนี่ยเรา แสดงความคิดความเห็นได้แต่คุณก็ ต้องตระหนักเอาไว้ตลอด เวลานะว่าความคิดความเห็นนั้นของคุณเนี่ยอ ย่าไปทำร้ายใครแล้วกันนะ คะ อืม ใช่ นะคะก็คือภาษาชาวบ้านคืออย่าบูลลี่นั่นเอง